คุณผู้ชมต่อเนื่องกันเลยค่ะ อากาศเย็นๆ อากาศสบายๆ ครับ
เมนูมาดูเมนูแนะนำดีหรือเปล่า
คือเขาบอกเมนูนี้ขายดีมากคุณช่วงหน้าหนาว
นั่นก็คือหนังควายแห้งแดดเดียว
หนังควายแห้งแดดเดียวหรือว่าช่วงหน้าหนาวแบบนี้

คุณ แล้วเอาไปใส่แกง ก็อร่อย เออ อ่าฮะ
อันนี้เขาบอกมานะคือวางขายกันอยู่ริมทาง

ช่วงนี้ขายดิบขายดีเหลือเกินนะคะ

หนังควายแดดเดียวที่บ้านกกบาทหมู่สิบห้าตำบลโป่ง

ขึ้นชื่อเรื่องความเหนียวความอร่อยความมัน

ถ้าคนฟันไม่ดีนะเคี้ยวไม่ขาดนะ

แต่เขาบอกว่าหรือไม่ก็เคี้ยวนานเนี่ยเออ
คือมันทำให้เพลินอะนะเคี้ยวแล้วหนึบไปเรื่อย
อีสานเดี๋ยวนี้กินกันนะคุณนะหนังควายจี่

คือตั้งเพลิงแขวนขายอยู่ริมถนน ห้าหก ราย
ซึ่งจุดที่ขายบอกคุณผู้ชมพิกัดไว้หน่อยละกัน

อยู่รอยต่อระหว่างอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย

มาคลุกเคล้ากับเกลือกับเครื่องปรุงรส

จะเอามาใส่แกงก็ได้จะเอามาเผารับประทานก็ได้

จนผู้ที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยโอ้โหต้องแวะ
ซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้านกันคนละพ่วงสองพ่วง

ร้านที่แนะนำร้านสำเนียงค่ะ

แต่ว่าคุณภาพหนังควายแดดเดียวไม่เล็กนะจ๊ะ

ขายมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว
ซึ่งนายสำเนียงกัญญาประสิทธิ์

บอกว่าขายมานานกว่า ยี่สิบ ปี
โดยไปขอซื้อหนังควายจากโรงฆ่าสัตว

หลังจากนั้นมาคลุกเคล้ากับเกลือกับเครื่องปรุงรส
แล้วก็ตากแดดวันสองวัน

นำมาหั่นเป็นชิ้นแล้วก็มัดหนังยาง
ร้อยด้วยเชือกฟางแบบที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย

มัดมัดหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมมีสิบเอ็ดชิ้น
ชิ้นหนึ่งเขาขายชิ้นละสิบบาท
แต่ถ้าเกิดว่าคุณสุภานีสนใจจะซื้อทั้งมัด สิบเอ็ด ชิ้นเลยเนี่ย

ค่ะวันหนึ่งจะขายได้ประมาณ แปดถึงสิบ พ่วง
แต่ถ้าเกิดว่าฤดูการท่องเที่ยวจะขายดี

มีออเดอร์มาจากเมืองนอกเมืองนานะ
ลาวก็สั่งซื้อมาเป็นประจำค่ะ

สะอาดอร่อยแล้วก็มัน
สำหรับใครที่บอกว่าเอาไปทำอะไรได้บ้าง

แกงขี้เหล็กแกงบอลต่างเพิ่มรสชาติ

ต้องเอาไปเผาขูดขนออกนะคุณ
ทุบแล้วก็ทานเป็นกับแกล้ม

คือมันจะอร่อยกลืนน้ำลายเลย เดี๋ยวคุณอาริยา

คือที่ร้านเนี่ยเปิดขายทุกวันนะคะ
ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็น

กับอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรชบูรณ์
ริมสองข้างทางแล้วก็ขายอยู่สี่ซาห้าร้าน

อร่อยนะฮะเอาไปหมักเกลือแล้วก็หมักกรำไว้